เอาปืนลูกซองยิงสองศพเลยฮะ ค่ะ
ตำรวจภูทรเหนือคลองไปตรวจสอบเหตุคนโดนยิงสองศพในหมู่บ้านห้วยยุงตก

ไปเจอผู้เสียชีวิตคนแรกครับอยู่ที่ประตูครัวหลังบ้าน
ชื่อว่านางจินตนาแคล้วรบอายุห้าสิบเก้าปี ค่ะ
เธอโดนลูกซองยิงเข้าสะบักแล้วก็เจอปลอกกระสุนลูกซองตกอยู่หนึ่งปลอกด้วย
ผู้ตายอีกคนอยู่บ้านอีกหลังห่างกันแค่สิบเมตรครับ

ผู้ตายในบ้านหลังนี้ชื่อนางจู่เตียง
แคล้วรบนามสกุลเหมือนกับคนแรกเลยเพราะว่าเป็นพี่น้องกัน ค่ะ
นางจู่เตียงเนี่ยอายุหกสิบหกปีโดนยิงแสกหน้าเลย
เธอเสียชีวิตในห้องโถงของบ้านครับ
คนก่อเหตุเนี่ยชื่อนายเดชา
อายุสามสิบแปดปีเป็นหลานชาย
ของฝ่ายสามีผู้ตายทั้งสองคนแล้วก็อยู่บ้านติดกับผู้ตายทั้งสองคนด้วย
หลังก่อเหตุเอาปืนไปมอบตัวเลยครับ
ไม่ได้หนีไปไหนนะมอบตัวกับตำรวจที่สภเหนือคลอง
ชื่อนางธัญรัฐบอกให้ฟังนะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้าน

เดชาไม่พูดอะไรแล้วก็เดินตรงไปยิงแม่ของเธอที่อยู่ในบ้านแล้ววิ่งหนีออกไปเลย

นางจินตนาก็พบว่าอ้าวนางจินตนาก็โดนยิงเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานไปเก็บหลักฐานที่ สภ.เหนือคลองนะฮะ
ที่มีการเก็บไว้มีเก็บคราบเขม่าวดินปืนที่มือแล้วก็เอาอาวุธปืนออกมาตรวจสอบ
พบว่าเป็นลูกซองออโต้แบบห้านัดมีทะเบียนถูกต้อง ส่วนนายเดชาคนก่อเหตุยอมรับว่าก่อเหตุจริงครับ
เพราะทนไม่ไหวที่คนตายทั้งสองคนเนี่ย ชอบนินทาเขา เอาเรื่องเขาเป็นนินทาให้คนอื่นๆฟัง ค่ะ
ที่ผ่านมาเดชาบอกพยายามจะไม่สนใจแล้วนะและคิดว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นดีกว่า
แต่วันเกิดเหตุก็ยังได้ยินทั้งสองคนเนี่ย ไปนินทาเขาในทางเสียหายหายเขาก็เลยไปถามนางจินตนาว่าเอาเอาเขาไปนินทาทำไมเนี่ย
นางจินตนาชี้หน้ากลับแล้วก็ด่าหยาบคล้ายใส่เขาอันนี้ที่เขาอ้างนะ
เขาโมโหครับคุณผู้ชมฮะไปเอาปืนในบ้านมายิงนางจินตนาแล้วก็ไปยิงนางจู่เตียง
แต่เขาไม่ได้คิดจะหลบหนีครับตั้งใจจะเข้ามอบตัวหลังก่อเหตุอยู่แล้ว
ส่วนปมเหตุเรื่องปัญหาขัดแย้งแนวเขตที่ดิน เดชาบอกมีปัญหาจริงแต่นานแล้วพี่ไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
มาหรือเปล่าไปถามญาตินายเดชาครับเล่าให้ฟังแบบนี้
ญาติว่าไงคะ เดชาทำแต่งงานนะ

ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่เคยมีประวัติรักษาอาการป่วยทางจิตมาก่อนครับ ค่ะ
แล้วก็มักจะมีปากเสียงกับผู้ตายทั้งสองคนเป็นประจำเลย
ค่ะ พอสอบปากคำพยานทั้งหมดแล้วเดี๋ยวตำรวจจะนำตัวเดชาเนี่ยฝากขัง
ส่วนการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเดี๋ยวต้องดูผู้ต้องหาก่อนว่าสมัครใจหรือเปล่า
แล้วก็ต้องดูความปลอดภัยด้วยแต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาครับ
แล้วใครใครมาบอกเราว่าเขานินทา